ทีนี้มาดูเรื่องของสภาพอากาศหน่อยนะคะ
ฝนฟ้าที่ตกลงมาอย่างกับฟ้ารั่วเนี่ย
ส่งผลต่อพืชไร่นะคะพืชสวนต่างด้วย
ติดตามเพิ่มเติมในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาว

ตราบใดที่ยังคงมีร่องมรสุม
พาดผ่านทางตอนกลางของประเทศไทย

ที่หอบน้ำฝนเข้ามาตกในประเทศแบบนี้นะคะ

อย่าลืมดูแลพืชผลทางการเกษตรให้ดีค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ฝนตกตลอดช่วงกับมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ
เกษตรกรระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
รวมถึงโรคราน้ำฝนในลำไย
ศัตรูพืชจำพวกนอนและโรคเน่าในแก้วมังกรค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกตลอดช่วงเช่นเดียวกันค่ะ
พี่น้องเกษตรกรระวังน้ำท่วมฉับพลัน
ศัตรูพืชจำพวกนอนและโรคใบติดในทุเรียนค่ะ
จุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ปิดท้ายกันที่ภาคใต้ค่ะมีฝนไม่ขาดสายค่ะ
เกษตรกรระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เชื้อราในยางพาราและโรคราสีชมพูในผลไม้
เดินเรือกันด้วยความระมัดระวังค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว
ต้นฤดูใบไม้ร่วงแบบนี้นะคะมีความสวยงามริมทะเลค่ะคุณผู้ชม
จีนได้ปรับปรุงนะคะภูมิทัศน์ริมทะเลในเมืองหลงเฉิงค่ะคุณผู้ชม
ให้มีความสวยงามซึ่งนอกจากจะปรับทัศนียภาพ
ให้สวยงามออกกำลังกายได้แล้วยังป้องกันน้ำทะเลเสาะเข้าฝั่งด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ